ส่วนอีกหนึ่งที่ที่จะพาไปที่นี่เนี่ยจะต้องรีบไปกันนิดนึง
เพราะว่ามันโค้งเข้าจะเข้าเส้นชัยแล้วถ้าไปช้าไม่ทันนะบอกเลย
เพราะว่าที่นี่ที่โคราชคุณผู้ชมค่ะ
ชาวบ้านเขาตกตะลึงงึงงันมากเพราะว่ากล้วยมันแทงเครือออกมา
ผิดที่ผิดทางอีกแล้ว คราวนี้แทงออกมากลางลำต้นลำบากดิฉัน เอา
ต้องพาคุณผู้ชมไปดูอ้าวอยากรู้ใช่ไหมตามไปดูสิคะรออะไร
ไปเลยที่ตำบลกระเบื้องนอกนะคะอยู่ในอำเภอเมืองอำเภอเมืองยางค่ะ
จังหวัดนครราชศรีมา อย่างที่ดิฉันบอกไปว่ากล้วยเนี้ยมันมีรูปร่างที่มันแปลกตา
โดยเฉพาะคุณนครคุณนครอ่อนท่าลาศผู้เป็นเจ้าของบ้าน
แกบอกว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยนะหกสิบกว่าปีแกก็เพิ่งเคยเห็นของจริงแบบนี้แหละ
เขาบอกว่ากล้วยมันแทงเคลือออกมากลางต้นบ้าง

โดยบริเวณที่ชาวบ้านกับคุณลุงเขาไปพบกับกล้วยนี้เนี่ยนะคะ
บริเวณนั้นเป็นกลุ่มต้นกล้วยน้ำว้า
ที่ลุงเขาปลูกอยู่ในสวนหลังบ้าน

ซึ่งส่วนใหญ่มันก็ออกเครือมาตามปกติ
แต่ตอนนี้มันไม่ปกติไงมันมีอยู่ต้นหนึ่งที่
มันมีลักษณะประหลาดออกเครือมากลางลำต้นแถมกล้วยเนี่ยก็มีลักษณะคดคดเคี้ยวเคี้ยวเลี้ยวเลี้ยวงองอส่วนผลมันเนี่ยนะคุณ ครับ
มันจะมีขนาดเล็กแล้วก็ติดติดกันเป็นแพร่

และที่ปลายเครือเนี่ยก็ยังมีหัวปลี
ที่มัน หันเข้ามาทิ้มในลำต้นอีก
มันเขินเหรอ มันเขินเหรอถึงต้องทิ่มกลับเข้าไปอีกรอบ

แปลกซ้ำแปลกซ้อนขนาดนี้เครือก็แทงออกมากลางต้น

แถมกล้วยเนี่ยก็เรียงกันเป็นแพร่ติดติดเหมือนกล้วยแฝด
ส่วนหัวปลีมันก็หันกลับเข้าลำต้นเหมือนเดิม
เอาละ โอ้ หลายเด้งหลายเด้งเหลือเกิน โอ้โหคุณค่ะชาวบ้านเขารู้ข่าวปั๊บ
ก็พากันนำดอกไม้ถูกเทียนผ่าสามสีเจ็ดสีอะไรต่างเนี่ย
มาขอโชคขอลาบกับต้นกล้วยประหลาดต้นนี้

ใช่แล้วค่ะคือก็เป็นเรื่องความเชื่อของชาวบ้านเขา
เขาบอกว่าถ้ากล้วยที่มันแปลกประหลาดแบบนี้
จะมาให้โชคให้ลาบก็ไหว้กันไปขอพรกันไปนะคุณผู้ชม
แต่ก็ย้ำคุณผู้ชมตรงนี้ว่าให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ
ให้ดูกันเท่านี้ก่อน

คือชาวบ้านเองเนี่ยในพื้นที่แต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยถ้าเกิดว่าเจอกับกล้วยแบบนี้
เขาอาจจะมองว่าแปลกเพราะบางทีเขาอาจจะไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอไงเขาบอกเขาเนี่ยเกิดมาหกสิบปีแล้ว
เจ้าของบ้านปลูกกล้วยก็ปลูกมาตั้งนานแล้ว
ปีในชีวิตเพิ่งเจออะไรแปลกแบบนี้
แต่ส่วนตัวของผมเนี่ยหลังจากที่ทำหน้าที่อ่านข่าวตรงนี้

อ่านข่าวแบบนี้ทุกงวดฮะเห็นทุกที่มีทุกอย่าง
ไม่ว่ามันจะแทงพวดมาจากกลางลำต้น
ออกจากต้นปกติแทงหงิกงอขึ้นมาคล้ายกับเสียญพญานาค

หรือว่ากล้วยมันจะแปลกยังไงหรือว่าปรีมันจะหันกลับเข้าต้น
ตรงนี้นะครับไม่ว่าจะกล้วยแปลกขนาดไหน
ไม่มีใครแปลกเท่าน้องใบตองของผมแล้วล่ะฮะ

นี่คุณชมดิฉันใช่ไหมคะ
ผมกำลังบอกว่าไม่มีใครเด็ดสุดยอดเท่าคุณแล้ว
สบายใจมีเพื่อนอย่างคุณนะคะ